วันนี้มีความคืบหน้านะคะคดีนางสาวหลิวหญิงสาวอายุสิบเก้าปีที่หายตัวออกไปจากบ้านเมื่อแปดปีที่แล้วนะคะและสุดท้ายค่ะความเชื่อมโยงต่างๆเนี่ยมันทำให้ครอบครัวได้ทราบว่าเธอเสียชีวิตไปแล้ว
ตั้งแต่ช่วงเวลาที่หายตัวไปนะคะ คนที่ตกเป็นผู้ต้องสงสัยมากที่สุดก็คือผอ.ตุ๊ผอ.ตุ๊นี่เป็นชายคนสนิทจากผู้ต้องสงสัยตอนนี้หลักฐานมัดแน่นนะคะกลายเป็นผู้ต้องหาเรียบร้อยแล้วและตำรวจค่ะไปควบคุมตัวได้นะคะที่บ้านพักพื้นที่จังหวัดสุพรรณบุรีค่ะวันนี้นะคะตำรวจนำตัวผอ.ตุ๊ผอ.ตุ๊นี่ชื่อจริงชื่อว่านายจุมพลสุภาวงศ์อายุห้าสิบหกปีนะคะเป็นผู้ต้องหา
ภูทรภาคสองและชุดสืบสวนตำรวจภูทรจังหวัดสะแก้ว
นำหมายสารจากสะแก้วไปควบคุมตัวผอตุ๊
บ้านอยู่ที่อำเภอศรีประจันทร์จังหวัดสุพรรณบุรี
หลังจากที่ก่อนหน้านี้เราได้ข้อมูลมา
ทีมข่าวของเราก็ลงพื้นที่ไปไปที่บ้านผอ.ตู้
แต่ไม่เจอตัวแต่พอตู้เนี่ยกลับมาบ้าน
ช่วงกลางดึกที่ผ่านมาตำรวจได้ข้อมูลนั้น

ขณะที่ถูกจับกลุ่มตัวผอตู้ให้ความร่วมมือ
เป็นอย่างดีไม่ขัดขืนนะคะแต่เบื้องต้นยังคงให้การปฏิเสธว่า
ไม่ได้เป็นคนฆ่านางสาวหลิวค่ะ ศาลจังหวัดสระแก้วอนุมัติศาลออกหมายจับนายจุมพลฐานความผิดฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาซ่อนเร้นย้ายหรือทำลายศพหรือส่วน
ของตนเพื่อปิดบังการตายหรือเหตุแห่งการตายและข้อหาเกี่ยวกับอาวุธปืนนะคะ
หลังจากนี้จะมีการสอบปากคำอย่างละเอียดอีกครั้ง
พอตู้ถูกจับกลุ่มเมื่อเช้านี้ผู้สื่อข่าวก็ลงพื้นที่ไปที่บ้าน
พ่อและแม่ของนางสาวหลิวนะคะมีเพื่อนบ้านมาแสดงความดีใจ
ที่ตำรวจควบคุมตัวพอตุ๊ได้
พ่อบอกว่าดีใจที่จับตัวผู้ก่อเหตุได้
ขอบคุณตำรวจที่เกี่ยวข้องที่ทำงานจนติดตามจับกลุ่มตัวได้
ส่วนแม่ค่ะแม่บอกว่าแม่ยังคงเสียใจนะ
อยากให้ทางตำรวจลงโทษถึงขั้นประหารชีวิตไปเลยค่ะ

ก็รู้สึกว่าดีใจดีใจที่แล้วก็มีความเสียใจอยู่บ้าง
ว่า ถ้าเขาจับได้ก็คือ ก็ให้เขาจับแบบคือเราปล่อยทาง
ให้ทางตำรวจเขาจับได้ก็คือพร้อมที่จะเขาเอาดำเนินงานของเขาไป
แม้ว่าพอตู้จะปฏิเสธในเบื้องต้นแต่ตำรวจบอกว่า
หลักฐานมันแน่นนะคะ อืมคือสารปกติเนี่ยเขาดูจากหลักฐานก่อนนะคะ
ในการที่ตำรวจมาขอแล้วถ้าสารอนุมัติหมายจับเนี่ย
แปลว่ามันต้องมีอะไรที่ค่อนข้างชัดเจนแต่เดี๋ยวรอดูความคืบหน้ากันแล้วกัน